ในประเภทหญิงครับสุปนิษฐ์ภูลเกิดนะครับซึ่งเป็นนักวิ่งที่เราไม่ได้คาดหมายเลยนะครับ
ว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงระดับเอเชียได้ในหนึ่งร้อยเมตรหญิงนะครับ
เราไม่ได้มีชื่อของนักวิ่งประเภทหญิงในระยะสั้นนะครับที่ก้าวขึ้นมามีตัวเลขสถิติที่ดี
ในระดับชั้นนำของเอเชียก็ทำได้ดีนะครับในการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานิดเดียวครับ
แพ้ไปนิดเดียวจริงนะครับเกือบจะได้เหรียญทองแดงด้วยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เธอนั้นแน่นอนเสียดายแต่เธอก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแรงผลักดัน
ที่ทำให้อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับไปตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
เกินสิบปีกับการรับใช้ทีมชาติไทยของสุพนิษฐ์ภูลเกิด
นักวิ่งสาวไทยวัย ยี่สิบห้า ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก
และได้ทำสถิติเป็นนักกรีธาไทยคนแรก
ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงจนได้
นับว่าเป็นม้ามืดนอกสายตา
แต่มารอบชิงไม่รู้ว่าด้วยความตื่นเต้นกดดันหรือปัจจัยใด
ทำให้น่านออกตัวไม่ดี
แต่มาสับเท้าวิ่งแรงไปเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดสามห้าจุดสามสี่เจ็ด วินาที

สุดท้ายแพ้อันดับสามจากบาเรนไปเพียงจุดศูนย์ศูนย์หกวินาทีเท่านั้น
โดยที่หนึ่งและสองเป็นเจ้าภาพจีนกับสิงคโปร์
สุพนิษฐ์ให้สัมภาษณ์แบบเซ็งๆว่าเสียดายมาก
เพราะมันคือเสี้ยววินาทีจริงที่พลาดไป
ก่อนหน้านี้ผ่านเข้าชิงชนะเลิศมาก็ดีใจมากแล้ว
หวังลึกในใจว่าจะทำได้
ใจจริงรู้สึกอยากได้เหรียญทองที่เป็นประเภทเดี่ยวบ้าง

แต่ยังให้กำลังใจตัวเองเพราะยังมีผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิง

เพราะว่าแพ้แค่เสี้ยวของเสี้ยววิข้างหลังเอง

ก็แอบหวังลึกว่าก็อยากได้สถิติใหม่ให้กับตัวเองอีกสักรอบหนึ่ง
แล้วก็อยากได้เหรียญติดไม้ติดมือกับ
แล้วก็พลาดมานิดนึงไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ไปสอบต่อที่วิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรต่อค่ะ
ก็สู้เต็มที่เลยค่ะตลอดระยะทาง
ก็หวังว่าสักวันก็อยากได้เหรียญทองเดี่ยวของตัวเองเหมือนกันค่ะ
ว่าที่ผ่านมาก็ได้เหรียญทองแดงไปแล้วได้เหรียญเงินไปแล้วค่ะ
ก็หวังว่ารอบหน้าจะทำให้ได้ค่ะ
แม้จะไม่ได้เหรียญรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับ
สำหรับการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ของน่านสุภฤทธิ์ พูลเกิดนะครับ
แต่เชื่อว่าผลงานของเธอจะอยู่ในความทรงจำของเธอเองไปอีกนานแน่นอนครับ
วรชิตวงทองถ่ายภาพทันทัศน์วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองหางโจวประเทศจีนครับ